ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เริ่มจะมีระหองระแหงกันบ้างแล้วนะคะอย่างเมื่อวานก็เรื่องราวของคุณแตงโมเราก็เล่า

เป็นคู่ของน้ำชาชีระนัทนักร้องสาวสุดแซ่บ
รวมไปถึงไฮโซโพกนั่นเองค่ะ
บอกว่าเหมือนว่าคู่นี้ดูแล้วไม่น่าจะจูงมือไปต่อกันแล้วนะ
ตั้งแต่ต้นปีมีแววออกมาแล้ว

อันนั้นเป็นอะไรล่ะยืนใส่หัว

เอาเหรอเอาเขาบอกว่ายอมรับเลยว่าสวมคอนเวิร์ตแยกทางกันกับไฮโซโพก

คบหากันมากว่าสามปีนะคะสำหรับนักร้องสาวน้ำชาชีระนัท
ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวลือมาแล้วว่าสาเหตุที่ทำให้รักของทั้งสองร้าว
มาจากม่ายสาวสวยอย่างวุ้นเส้น
เบื่อน้ำชาแล้วอยากจะกินอาหารมีให้มันอิ่มท้องหน่อย

โดยน้ำชาเผยแบบก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ว่าเหตุที่รักของเธอต้องจบเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องมือที่สาม
เราถามเรื่องนี้เธอก็อ้ำอึ้งอยู่เหมือนกัน
โดยที่ผ่านมาค่ะเจ้าตัวก็มีถามทั้งฝ่ายชาย

ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะน้ำชาขอย้ำเลยว่า
จะไม่คิดสืบหาหรือว่าไปพาดพิงถึงใครทั้งนั้น
เพราะว่าเธอเองก็ได้เลือกถอยออกมาแล้ว

ตอนนี้น้ำชาบอกเลยว่ายังไม่พร้อมค่ะ

ตอนนี้ขอโฟกัสเอาที่เรื่องงานก่อนแล้วกันค่ะ
ก็คือเลิกค่ะใช่เลิกแล้ว
จะไม่เฮิร์ตได้ไงคบกันมาสามปีกว่า

คือพยายามปรับกันมาได้สองเดือนแล้วที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าก็ไม่เวิร์ค

เพราะว่าชาไม่อยากให้เขาดูไม่ดีอะค่ะ

คือช่าไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
แต่พอพูดกับพี่วุ้นเส้นแล้วเขาก็บอกว่าไม่จริง

เพราะฉะนั้นโอเคก็ไม่ได้ติดใจอะไร

อะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้มันไม่ใช่เรื่องของชาแล้ว

ค่ะที่ทำให้เราขอยุติความสัมพันธ์กับเขา
คือแบบไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจเขาแล้วอะไรอย่างนี้

ไม่ได้อยากพูดอะไรมากกว่านี้เพราะว่า
ไม่ได้อยากพาดพิงถึงใครหรือทำให้ใครเดือดร้อน
เธอก็ดูตอบคำถามได้ฉะฉานนี้นะคุณผู้ชม
ความรู้สึกต้องบอกว่ามันมีประเด็นมาแล้ว
สงสัยคนนี้ใช่ไหมฉันก็ถามตรงเลยละกันถามว่า

เพราะว่าหลังจากนี้ถ้าเขาจะมีอะไรมันไม่ได้เกี่ยวกับเธอแล้ว

เรื่องของหัวใจเนี่ยก็ต้องให้เวลาพักกันนิดนึงแหละเนาะ